เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูคดีสุดโหดแก๊งพม่า
ฆ่ากัน อุ้มฆ่ายะมิวอ่องค่ะหนุ่มชาวเมียนมาในพื้นที่
จังหวัดสมุทรสาคร ทีนี้เบื้องลึกเบื้องหลังเรื่องนี้นะคะ
มันเกิดอะไรขึ้นตำรวจได้มีการรวบตัวห้าคน
จากทั้งหมดเก้าคนโดยกลุ่มคนก่อเหตุได้ให้การว่า
ปมเหตุมาจากการที่คนตายได้มีการข่มขืนน้องสาว
เลยตัดสินใจมาอุ้มฆ่าเพื่อสางแค้นปมหลังเรื่องนี้เป็นยังไง
ไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
การตายของยะมิวอ่องหนุ่มชาวเมียนมาวัยสี่สิบปี
ที่ถูกฆ่าปาดคอมัดเท้าทิ้งศพหมกคูน้ำข้างนาเกลือ
ในพื้นที่อำเภอบางจักรงสมุทรสงครามเมื่อช่วงเช้าวันที่สองมิถุนายน
ขยายผลพบย่าเมียวอ่องถูกอุ้มจากร้านขายของชำในพื้นที่อำเภอกระทุ่ม
แบนสมุทรสาครในช่วงเช้ามืดวันเดียวกัน
แล้วถูกฆ่าระหว่างทางก่อนนำศพมาทิ้ง
งานนี้ตำรวจพุ่งเป้าไปที่ชาวเมียนมาด้วยกัน
เพราะรู้ความเคลื่อนไหวของเหยื่อเป็นอย่างดี
ตำรวจสองจังหวัดตามแกะรอยได้ภาพวงจรปิดจากร้านขายของชำนายโจ
เห็นกลุ่มชายฉกรรจ์ห้าคนบุกกระชากตัวยะมิวอ่อง
ฟาดด้วยหมวกกันน็อกแล้วตีซ้ำก่อนถูกจับขึ้นรถ
อาชญากรย่อมทิ้งร่องรอยไว้เสมอ
ตำรวจสองจังหวัดใช้เทคนิคพิเศษสืบจนรู้ว่า
แก๊งนี้มีกันห้าคนกำลังหลบหนีมุ่งหน้าไปยังตะเข็บชายแดนกาญจนบุรี
จึงประสานตำรวจตชดตำรวจสภ.ทองผาภูมิสกัดกั้นเส้นทางหลบหนี
กระทั่งสามารถจับกลุ่มไซยาอ่องวัยสามสิบปี
หม่องเมนเทควัยยี่สิบสี่โชมินตูวัยสามสิบ
ชิดห่องหรือชิดอ่องวัย ยี่สิบสี่
และนายเล่นอายุเท่ากันเอาไว้ได้
ทั้งหมดเป็นชาวเมียนมาจนมุมขณะกำลังจะหนีข้ามฝั่งตามเส้นทางธรรมชาติ

พร้อมยึดรถเก๋งของผู้ตายที่นำไปจอดทิ้งไว้ที่จังหวัดราชบุรี
และรถของคนร้ายอีกสองคันมาประกอบสำนวน
แก๊งธมินให้การบอกวันนั้นอุ้มยะมิวอ่องขึ้นรถ
แล้วขับมุ่งหน้าไปทางอำเภอกระทุ่มแบน
กล้องวงจรปิดในพื้นที่นาเกลือจังหวัดสมุทรสงคราม
จับภาพคนร้ายขับรถเข้าไปยังจุดทิ้งศพ
ก่อนมุ่งหน้าไปยังจังหวัดกาญจนบุรี
กระทั่งโดนจับทุกอย่างกลายเป็นพยานหลักฐานชนิดดิ้นไม่หลุด
คดีนี้มีผู้ก่อเหตุทั้งหมดเก้าคนถูกจับห้าคน
หลบหนีไปสี่ตำรวจมีข้อมูลแล้ว
ซึ่งผู้ต้องหาทั้งห้ายอมรับว่าก่อเหตุจริง
การสืบในทางลึกพบกลุ่มผู้ก่อเหตุมีสองคน
เป็นอดีตทหารกองกำลังก๊อตอาร์มี่
คือชิดห้องและหม่องเมนเทคที่มีความเชี่ยวชาญด้านอาวุธ
ส่วนปมสังหารอ้างที่ต้องฆ่า
เพราะชิดห้องโกรธที่คนตายไปข่มขืนน้องสาว
และยังใช้กำลังข่มขืนแรงงานคนอื่น
จึงชวนเพื่อนมาอุ้มฆ่าล้างแค้น
เฝ้าสังเกตพฤติกรรมของผู้ตายตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายน

วิธีการสุดโหดธมินใช้มีดปาดคอแล้วโยนศพทิ้ง
แต่ถ้าว่าตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อในคำให้การ
เพราะคนร้ายนำทรัพย์สินเหยื่อไปด้วย
เมืองต้นคาดว่ามีนัยยะซ่อนเร้น
ขัดแย้งผลประโยชน์เรื่องแรงงาน

ทำตัวเป็นมาเฟียนายหน้าค้าแรงงาน
ทำงานที่ไทยมานับสิบปี
ตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พร้อมขยายผลตามจับกลุ่มคนร้ายที่เหลือ
ยิ่งกลุ่มคนร้ายมีประวัติอยู่ในกองกำลังทหาร
ยิ่งทำให้ต้องเพิ่มความระมัดระวังในการทำงาน
เข้ามาทำมาหากินในผืนแผ่นดินไทย
แต่ก็ยังไม่วายไล่เข็นฆ่ากัน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน